เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ต้นใหญ่
แต่ทำไมล่ะอยู่มันโค้นล้มลงมาครับ
โค้นล้มต่อหน้าต่อตาคนที่กำลังมากราบไหว้ขอพรเลยนะนะ

สถานที่ตรงนี้มีต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปี
เขาว่ากันอย่างนั้นโค้นล้มลงมา

ใช่แล้วคือถอนรากถอนโคนมาหมดเลยอะ

จริงช็อกนะเนี่ย
บริเวณตรงนี้นะฮะก็คือชุมชนตลาดประตูน้ำพระอินทร์หมู่
เจ็ดตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ช่วงที่เกิดเหตุประมาณสักเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาที
ทีมข่าวของเราลงไปดูพื้นที่ในยามเช้าบ้างว่าเป็นอย่างไร

แล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่กองช่างของเทศบาลตำบลพระอินราชาและรถกระเช้า
เข้าไปตัดต้นไม้แล้วไปทำการเคลียร์พื้นที่
แล้วในช่วงการเคลียร์พื้นที่เขาก็ไปดูแล้วมันเกิดความเสียหายตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
คุณเชื่อไหมต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ล้มตึงลงไป
ไม่ได้สร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเลยนะ
ไปถามคุณประยูนสังยุทธ์อายุแปดสิบเก้าปีชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเขามีบ้านอยู่ตรงข้ามกับต้นโพ
เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงสักประมาณหกโมงครึ่ง
ฝนตกลงมาไงแล้วพอตกมามาถึงเที่ยงคืนอะ
เขาได้ยินเสียงดังตึ้มคล้ายกับมีอะไรตกกระแทกกับพื้น
เดินออกมาหน้าบ้านตกใจเลยโอ้ยต้นโพต้นโพล้ม้ โอย
อายุมันเป็นร้อยปีแล้วต้นใหญ่ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเอ้ย
นั่นสิเขาบอกว่ายังเคราะห์ดีที่บริเวณข้างต้นโพมีสารพระภูมิที่ศักระ
บูชาของชาวชุมชนประตูน้ำพระอินทร์ไม่ได้รับความเสียหาย
อย่างที่ผมบอกฮะมันอาจจะมีโดนหลังคาบ้างเล็กน้อย
แต่ไม่ได้ถึงขั้นเสียหายพังไปเลยไง นั่นน่ะสิ
เนี่ยฮะตัวเขานะชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่านี่ปฏิหารจริง
เพราะต้นโพที่โค้นล้มลงไปไม่ได้ทับสารพระภูมิไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วนี่ยกมือกราบไหว้เลย
ตรงนี้มีพระภูมิอยู่พระพรมพระพรมสี่หน้านะถ้าจำไม่ผิดนะนี่นะ
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าต้นโพที่ล้มน่ะ
ใต้ฐานอะโอ้โหเจอเลย เจออะไรคะ?
งูเห่างูเหลือม มีงูอยู่ใต้ต้นโพนั้น
แต่เขาบอกว่าเป็นงูเจ้าที่นะ ไม่เคยมาทำร้ายใครเหรอ

ผมก็นึกว่าไอ้รถมันชน

ข้างหลังเปิดดูกล้องในก็เปิดหน้าต่างเห็นโอ้โห

เต็มที่เลย ก็ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่านิดเดียวก็ไม่โดน

ชาวบ้านและแม่ค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ยบอกว่าต้องทำพิธีและทำบุญครั้งใหญ่ที่บริเวณหน้าศาลพระพรหมเลย
เรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะติดตามต่อถ้าไม่ต่อเรื่องนี้มันไปกันไม่ได้ประเทศไทย เราต้องติดตามเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีการพัฒนาตลาดแห่งนี้ตลาดพระอินทราชาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เอาจริงถ้าพัฒนาดีให้มากราบไหว้ตรงนี้ทำเป็นศาลหลังใหม่ขึ้นมานี่เป็นโอกาสที่ดี
แล้วทำให้มันดีหน่อยทำให้มันสวยหน่อยโอ้โหนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลยนะเนี่ย
แล้วอยากรู้ว่าหลังจากนี้จะทำยังไงกับต้นโพนี้

ต้นนี้ที่มีรถคงรถเครถอะไรก็ตามที่มา

ก็ลองดูถ้าใครชอบเสี่ยงโชคนะคะ